ก่อนจะอ่านข่าวนี้ขอถามคุณผู้ชมที่รับชมอยู่
ทั้งหน้าจอและในไลฟ์และพี่เบิร์ตกับปุ้ย
พี่เบิร์ตบีดแตรรถในกรณีไหนบ้างรถยนต์ของเรานี่แหละ
ในกรณีที่จะบีบเตือนนะฮะแล้วก็ในกรณีที่คับขัน
อ่าปุ้ยอะ เออ ถูกไหมฮะ แตร่เตือน ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ทำอย่างนั้นบีดแตรคือการเตือน
คือผู้หญิงคนนี้เขาไปจอดรถแล้วเขาต้องการจะขับรถออกไป
แต่มีรถคันหนึ่งจอดขวางอยู่ข้างหน้า
เธอก็เต้นทีหนึ่งแต่กลับเป็นว่ากลายเป็นว่าเธอนั้น
เป็นคนที่ไม่มีมารยาทครับ ค่ะ
จริงนะแต่รถมันก็มีเอาเตือนถูกไหม

มาเตือนก็ได้คุณ ไม่ใช่จริง ๆ ถามถามว่าจริง ๆ ขับรถมันควรจะลงจากรถไหม
แต่คุณบีบแต่ใส่ผมเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าคุณมีมารยาทนะ
คุณเราอยู่ในรถคุณอยู่ในรถเหมือนกัน
อยู่ดีจะให้ลงไปเคาะกระจกเรียกได้ยังไง
คุณรถผมยังจอดไม่สนิทเลยคุณไม่ต้องถ่ายวีดีโอ
ผมไม่ได้มาหาเรื่องผมมาถามคุณมีปัญหาเปล่าคุณมาส่ายหัวเฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรเนี่ยคุณทำอะไร
แล้วคุณพูดว่าอะไรทำไมเราถึงต้องใส่หัว
เราบีบแต่เพื่อบอกคุณว่าเราอยู่ในรถแต่คุณอะคุณก็นิ่ง
ก็คุณบีบแต่ก่อนแล้วคุณลงมาจากรถ
ถูกต้องเราต้องบีบแต่ก่อนเพราะเราอยู่ในรถเราจะให้ตะโกนออกไปจากรถเหรอ คุณ
คุณแค่เดินลงมาจากรถก็จบแล้วบอกพี่ขอออกขอออกก่อนนะจบ
คุณผู้ชมช่วยตอบผมหน่อยว่า
ก็ถ้าเราอยู่ในรถเราจะบีบแตรมันผิดไหม
จำเป็นต้องลงจากรถไปเคาะกระจกพี่พี่อย่าจอดขวางออกไปหน่อยอย่างนี้เหรอฮะ
ตะกะในการขับรถของพี่พอฟังพี่ผู้ชายคนนี้แล้ว

มันก็มันก็แปลก คำถามแรกในหัวเลยอ้าวแล้วสรุปแตรมีไว้ทำไม เออ

ก็พี่ไม่ต้องบีบแล้วพี่ลงมาเตือนก็ได้เมื่อกี้พี่ก็พูด

แต่ดูท่าทางเถียงกับพี่ผู้ชายนี่ไม่น่าจะจบ ไม่จบไม่จบ
ลักษณะคือไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ไม่จบ ยังไงก๊อฟมันยัง
สุดท้ายคือจริงแล้วเนี่ยผู้ชายเขายอมรับว่าเขาจอดขวางก็จริง

คือฝ่ายหญิงไม่ต้องบีบแต่ก็ได้แค่เดินลงไปเคาะกระจกบอกก็ได้
ประมาณนี้นะฮะเคาะกระจกบอกก็ได้อะ
แล้วผู้ชายก็พูดประมาณว่าเหมือนเป็นคนไม่มีมารยาทไม่ให้เกียรติกันอะไรประมาณนี้
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งมาบอกหน่อย
คือพอคลิปนี้ฝ่ายหญิงเองเขาก็โพสต์ไปเขาก็
ส่วนใหญ่ที่เข้าไปชมก็ความรู้สึกเดียวกันแหละว่าเอ๊ะมันยังไงทำไมถึงคิดอย่างนั้น
คือคุณไปจอดขวางเขาแม้ติดเครื่องอยู่ก็ตามทีแต่มันก็ไม่ควรที่จะไปขวาง
แล้วการบีดแตรมันไม่ได้เป็นการเสียมารยาทอันนี้คนในเน็ตเขาพูดนะฮะ
มันไม่ได้เป็นการเสียมารยาทแต่คือแตรก็คือเป็นการบีบเพื่อเตือนหรือเปล่า
มันก็แค่เตือนขอขอทางหรืออะไรประมาณนี้และบางคนก็คอมเมนต์แบบเยอะนะ
โอ้โหถ้ารำคาญเสียงแตรต้องไปอยู่เวียดนามหรืออินเดีย
โอ้โหตายเลยตายตายตาย โอ้โห บีบกันตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืน
แต่ผู้ชายคนนี้เขาเหมือนเขาไม่เข้าใจนิดนึงว่าเออมันเหมือนเป็นการแบบไม่มีมารยาทอะไรอย่างนี้
บางคนเนี่ยไปเข้าใจผิดเสียงแตรเนี่ย
คือเสียงระคังหรือเปล่าเป้งยกที่หนึ่ง แต่ว่า
แต่ว่าพี่ผู้ชายในคลิปถ้าเกิดอยากชี้แจงเนอะ
ชี้แจงได้เพราะว่าเราไม่รู้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันมีอะไรหรือเปล่า

ไปทำอะไรไม่ดีแสดงกิริยาไม่ดีหรือเปล่า